ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะก็น่าจะมีความเข้าใจกันถูกต้องชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ
ขอบคุณทั้งคุณเสริมศักดิ์แล้วก็คุณปริพันธ์ค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาไปดูบรรยากาศที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
จัดพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์นะครับ
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในโอกาสบำเพ็ญพระราชกุศลปรณระสมวาน

ติดตามรายละเอียดได้จากคุณนำโชคบุญชูรายงานสดจากรัฐสภาครับ
โดยพิธีทำบุญตักบาทในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ
สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ

รวมไปถึงสมาชิกรัฐสภาทุกคนนะครับ
เข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพียงกันครับ
สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชนำโดยนายพรเพชรวิชิตชลชัย
ประธานสนชจัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหาร
แห้งแด่พระพิสุขสงฆ์แปดสิบเก้ารูป
น้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศล
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในโอกาสบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวาน
ครบ สิบห้า วันแห่งการเสด็จสวรรคต
บริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภาสอง

พร้อมด้วยข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
และสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร

ก่อนเริ่มพิธีนายพรเพชรนั้นได้กล่าว
แสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปวงข้าพเจ้า นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ พร้อม
ประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ สมาชิกสภานิติบัญญัติ สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ คณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา และสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ขอน้อมน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
และขอตั้งปณิธานเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
น้อมนำพระบรมราโชวาท
และพระราชดำรัสในการรู้รักสามัคคี
มาประพฤติปฏิบัติตนเป็นประชาชนที่ดี
ตั้งมั่นปฏิบัติหน้าที่ของตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
จากนั้นได้ยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีด้วย
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
รวมถึงร่วมกันร้องเพลงสันเสริญพระบารมี
เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
พิธีทำบุญตักบาทที่เกิดขึ้นในช่วงเช้านะครับ
ก็เป็นความร่วมมือร่วมใจกันของสมาชิกรัฐสภาทุกคนนะครับ
ที่สำนึกในพระมหากรุณาที่คุณหาที่สุดไม่ได้
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากรัฐสภาครับ